เมื่อช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับการจราจรที่มุ่งหน้าไปยังมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั้น
รถติดมากติดขัดยาวหลายกิโล
คือหลายคนเนี่ยตั้งใจมุ่งมั่นแน่วแน่ลางานกันเลยค่ะ
เพื่อที่จะมาวันนี้
ถูกต้องและวันนี้ก็คาดว่าจะมีการจราจรที่ค่อนข้างจะหนาแน่นเหมือนกันนะครับ
ทางด้านของมหาวิทยาลัยก็เลยขอให้ประชาชนที่จะไปร่วมพิธีวันนี้
เดินทางด้วยรถยนต์สาธารณะนะครับ
ซึ่งทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั้นซึ่งจะมีพิธีส่งในช่วงเช้า
โดยมีพระเด็จพระคุณพระพรมมังคลาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคแปด
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารกรุงเทพมหานคร
แสดงธรรมเทศนาหนึ่งกันครับ
ในช่วงบ่ายจะเคลื่อนสรีระสังขารหลวงพ่อคูณ
จากศูนย์ประชุมอเนกประสงค์การจนาพิเศษมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ไปยังชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอามรามหลวง
ด้านหลังพุทธมณฑลอีสาน
พร้อมกับขึ้นร่างของครูใหญ่ท่านอื่น
ไปยังชาปนสถานชั่วคราวอีกด้วย
นอกจากนี้นะครับทางมหาวิทยาลัยขอนแก่น
แนะนำประชาชนที่จะเดินทางไปร่วมพิธีในวันนี้นะครับ
ให้ใช้บริการรถโดยสารสาธารณะ
ซึ่งได้มีการจัดระบบขนส่งมวลชน
ที่บริเวณภายนอกพื้นที่พุทธมนตร
จัดรถจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น สี่สิบห้า คันรับส่ง
จากจุดจอดที่ศูนย์ประชุมมขพุทธมณฑล
จอดรอบมขศูนย์ประชุมมข.
ศูนย์ประชุมมขไปยังบกศสาม
แล้วก็สถานีรถไฟนะครับ
ก็ได้แก่ลานจอดที่หนึ่งก่อนไปถึงพุทธมณฑลเนี่ย

ลานจอดที่สองถัดจากพุทธมนตรมีห้าคัน
จอดที่สามคือตลาดนัดโคกระบือ
ตลาดนัดโคกระบือนะฮะห้าคัน
ส่วนในพื้นที่ของพุทธมณฑลก็มีการจัดรถสองแถว สี่สิบ คัน
เป็นรถเวียนรับส่งประชาชนที่จะเดินทางไป

เพราะว่ารถยนต์นั้นค่อนข้างจะคับข้างมากทีเดียว